ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันหน่อยของคุณมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ของดิฉันหมวกกันน็อกเจอหมวกกันน็อกยังไง
คือมีผู้หญิงคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังจะเลี้ยวเข้า
มหาวิทยาลัยแม่โจ้อยู่อยู่มีสาวรุ่นใหญ่คนหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาไม่พูดพร่ำทำเพลง
จอดรถปุ๊บคว้าหมวกกันน็อกแล้วฟาดทุบเขาเธอไม่ยั้งเลยอะ

มาขับรถตามฉันทำไม ผู้หญิงก็งงว่า เอา
ใครตามใครหนูว่าหนูมาถึงก่อน
คุณผู้ชมไปดูคลิปตอนเกิดเรื่องกันเลย

หาว่าขี่รถตามจ้าแล้วอยู่ดีๆก็มาด่า
จ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า

ทำลายร่างกายกูจ้า

ร่างกายกูจ้า จ้าช่วยด้วย ทำไกูจ้า
อีมนุษย์ป้าคนนี้นะจ๊ะ

คุณคือแบบหนักหนาสาหัสมากนะ

ขณะที่กำลังมีปากเสียงกับสาวใหญ่คนนึง
จากนั้นก็เริ่มทะเลาวิวาสกันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตรวจสอบทราบมาว่าหญิงสาวเป็นคนถ่ายรูปถ่ายคลิปนี้ไว้
คือเธอบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกาดคาวบอยหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้

ขี่ออกมาได้นิดเดียวค่ะคุณป้าคนนี้ขี่ฮอนด้าคลิกสีขาวแดงมาเจอกับเธอ
จอดรถปุ๊บคว้าหมวกกันน็อกทุบเธอก่อนเลยแล้วบอกว่า
น้องขับรถตามมาหลายครั้งแล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เธอก็งงอะพอเห็นป้าถ่ายคลิปเธอก็เปิด หมวกกระน็อกให้ป้าเห็นหน้าชัด
ป้าก็ยังตีอยู่นั่นนะคะหยิบสมาร์ทโฟนในกระเป๋าสะพายป้าขึ้นมาถ่ายคลิปน้องไว้
ขออนุญาตอ่านตามที่นักข่าวเขียนนะเขียนมาเมามันเหลือเกิน
น้องสาวตัวน้อยผู้มีเลือดนักสู้ของเราก็เลยถอดหมวกกันน็อกทุบป้าบ้าง
อย่าไปยอม เดชบุญ เออ
แฟนน้องอยู่แถวนั้นก็เลยทันเห็นเหตุการณ์พอดีวิ่งสี่คูณร้อยเข้าไปช่วย
ป้าถึงได้ยอมเบาลงแถมยังใส่ไฟใส่ร้ายน้องให้แฟนน้องฟังว่า
น้องเป็นคนเข้าไปตีป้าป้าไม่ทำอะไรเลย
แล้วก็ด่าน้องด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แฟนน้องเลยตัดสินใจบอกเดี๋ยวเรียกตำรวจมาคุยเลยดีกว่า
ถ้าน้องทำป้าก่อนจริงเดี๋ยวป้าอยู่คุยกับตำรวจด้วยเลย
ตอบตกลงโดยไวแต่ไม่นานฉวยโอกาสซิ่งรถหนีไปเลยจ้า

นี่อ่านตามนักข่าวเขียนเป๊ะเลยนะ
เบื้องต้นค่ะน้องที่เป็นเจ้าของคลิปคนนี้
ที่ถูกป้าทุบด้วยหมวกกันน็อกก่อนเนี่ยนะ
ก็แจ้งความแล้วแล้วก็ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนวันนี้จะมีการเชิญตัวมาสอบปากคำนะคะ
ส่วนคุณป้าคู่กรณีเนี่ยนะเขาบอกว่า
พักอาศัยอยู่คนเดียวและชาวบ้านที่อยู่บ้านข้างเคียง
ให้ข้อมูลว่าป้าแกเหมือนจะมีอาการสติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
เดี๋ยวตำรวจจะส่งตัวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลอีกครั้งด้วย
จะได้ หาทางออก กัน ถ้าเป็นจริง ลูกหลานก็ไม่ควรทิ้งคุณป้าแบบนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้นะครับ